ถึงโจรประคาบกันบ้างนะคะเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
เจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้
ปลาคาร์ฟเนี่ยคือเลี้ยงตั้งแต่เล็กแต่พอเขาโตมาถ้าเขาสวยเนี่ยเขามีราคานะ
แล้วเขาเลี้ยงไว้หลายตัวด้วยกันนะคะราคาก็รวมรวมแล้วเนี่ย
บอกหลายพันบาทฟูมฟักเลี้ยงดูเหมือนลูก
สรุปสุดท้ายแล้วมีโจรขี่รถจักรยานยนต์มาแบบนี้
ถือถุงมาพร้อมเลยนะคะจอดแล้วก็มาด้อมด้อมมองมองก่อนปะคะ
เพราะพอดีเลี้ยงหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้เลี้ยงในบ้าน บ่อเนี่ยนะ
บ่ออยู่หน้าร้านเสริมสวยเลยมาด้อมมองก่อนเนี่ยนะคะ
มาดูเขาน่าจะเคยเห็นมาก่อนนะคะสำหรับบ่อปลาคาร์ฟ
ทีนี้ช่วงที่เขาด้อมมองแล้วมีคนผ่านไปเนี่ยนะ
เขาก็จะทำเหมือนยืนนิ่งเฉยโดยที่แบบทำเป็นเนียนไป
แต่สรุปสุดท้ายแล้วพอคนผ่านไปอุปกรณ์มาเลยค่ะ
กระชอนช้อนพี่ปลาคาร์ฟขึ้นมาใส่ถุงพลาสติก
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปแบบง่ายเลยนะคะ
ไปสอบถามเจ้าของร้านเสริมสวยซึ่งเป็นเจ้าของปลาคาร์ฟ

คนร้ายได้ปลาคาฟไปทั้งหมดสี่ตัว รวมทั้งเอาปลาคาร์ฟไปอาจจะเลี้ยงไม่ได้ไง
สิ่งที่เขาเอาไปด้วยคืออุปกรณ์เลี้ยงปลาทั้งหมดเลยนะเอาเครื่องทำออกซิเจนไปด้วย
เอาเครื่องกรองทำความสะอาดไปด้วยเขาบอกว่าปลาคาร์ฟที่เอาไปเนี่ย
ซื้อมาแล้วก็เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กตอนซื้อมามัน๑๕๐บาทไง
ขุนจนตัวเบอร์เรอเลยตัวใหญ่เลยนะคะตอนนี้เขาบอกว่าตัวนึงเนี่ย
น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ครับ
ทนุถนอมเป็นอย่างดีรักมันอยากให้คนที่เอาไปเนี่ย
เอามาคืนให้หน่อยนะคะเขาก็เลยตัดสินใจเอากล้องวงจรปิดนะ
โชคดีนะมีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าร้านตัวเองนะคะ
เอาไปโพสต์ตามเพจดังๆเพื่อให้คนที่คุ้นหน้าคุ้นตาคนร้ายเนี่ย
บอกคนร้ายหน่อยเอาปลามาคืนแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อมานะคะ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจไว้แล้วนะคะด้านตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในละแวกนั้นแหละ
เพราะว่าก็ต้องรู้สิบ่อมันปิดแบบนี้ก็ต้องมาเคยเห็นสิว่าในนี้มันมีปลาคาร์ฟนะ
ก็เลยน่าจะเป็นการขโมยไปขายหรือไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ
เพราะตอนนี้ในพื้นที่กระแสเลี้ยงปลาคาร์ฟกำลังมาแรงเลยนะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหาตัวคนร้ายให้ได้นะคะ